ที่เป็นคำถามถามคุณผู้ชมในการชิงรางวัลโทรศัพท์มือถือลาวาเอวันนะครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าไปช่วยเจ้านาย

แล้วปรากฏว่าทำให้สุนัขตัวนี้บาดเจ็บไฟคลอกจนตาบอด
มีการขอให้แชร์กันเพื่อที่จะบริจาคเงินช่วยเหลือด้วยนะคะ
แต่ท้ายที่สุดจากการตรวจสอบของชาวโซเชียลก็เป็นเรื่องราวโอละพ่อเลยฮะ
และอย่าลืมนะครับคำถามของเราถามว่า
จริงแล้วอะไรที่แปะอยู่บนหน้าของเจ้าสุนัขตัวนี้นะครับ
โดยบรรยายว่าสุนัขตัวนี้เข้าไปช่วยเจ้าของมันจากกองเพลิง
ทำให้มันสูญเสียตาไปทั้งสองข้าง
ร่วมกันสมทบช่วยน้องหมากันเถอะครับ
สาธุหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งบาท

ทำเอาภาพนี้ถูกกดไลค์ไปเกือบ หกหมื่น ครั้ง
แล้วก็ถูกแชร์ออกไปร่วม สองหมื่น ครั้ง
ภายในเวลาเพียงสองวันเท่านั้นนะครับ

เอ๊ะนี่มันแฮมโปะหน้าไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิแฮมหรือเปล่า

เคยมีภาพนี้ปรากฏอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตหรือยังนะคะ
พบว่าภาพนี้เนี่ยถูกโพสต์ตั้งแต่ปีที่แล้ว
แกล้งวางเอาไว้บนหัวของมัน

นะคะคุณผู้ชมแฮมแฮมแฮมโทรมาเลยตอนนี้
ก็ยั่วยวนความหิวของเจ้าสุนัขนะคะ

ก็ไม่ใช่สุนัขไฟไหม้ตามที่ถูกแชร์กันแต่อย่างใด
เป็นเรื่องที่อยู่ดีก็เอาภาพเก่ามากุเป็นแต่งเรื่องใหม่
แล้วก็มาหลอกไลค์หลอกแชร์กันแบบนี้

ก็คุณผู้ชมก็อันนี้มานะครับ

เราถามไปว่าตกลงแล้ว
บนหน้าสุนัขเนี่ยมีอะไรกันแน่
ที่ไม่ใช่ตาบอดนะฮะสรุปว่าเป็นแฮม
สรุปเช็คก่อนแชร์แล้วข่าวนี้เป็นข่าวมั่วนะคะ